นี่ท่านพบทรก็บอกว่าได้เสริมกำลังหน่วยซิลเข้าไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็วันนี้เนี่ยเดินทางไปกันอีกรวมถึงพบทรเอง
นั่นก็เดินทางไปด้วยนะคะถึงช่วงประมาณบ่ายค่ะ
เขาก็มีโพสต์อัปเดตเอาไว้ด้วยเหมือนกันนะคะ
พลเรือเอกนฤทธประทุมสุวรรณผู้บัญชาการทหารเรือ
อันนี้โพสต์เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีช่วงสายวันนี้ค่ะ
เขาบอกว่าจะเดินทางมาถ้ำหลวงเชียงรายมาเยี่ยมกำลังพล
แล้วก็ให้กำลังใจรวมถึงนำหน่วยซิลอีกสิบนาย
ขึ้นเครื่องไปผลัดเปลี่ยนกับหน่วยซิลที่มีอยู่แล้ว สี่สิบห้า นายที่นั่น
จะได้หมุนเวียนทำงานกันตลอดไม่มีพักนะคะ
ทุกคนตั้งใจทำงานผลัดเปลี่ยนตามหน้าที่เรียบร้อยดี
และยังไม่มีใครเป็นอะไรทุกคนยังปลอดภัย
อาวุธก็ดีกำลังพลก็ดียังไม่มีอะไรเสียหาย
เรียบร้อยดีในการทำงานทุกอย่าง
ส่วนประเด็นที่ก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาว่ามีหน่วยซิลนายหนึ่งศีรษะแตกใช่ไหมคะ
พบทรท่านก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าเป็นแผลเล็กน้อยไม่ได้ร้ายแรงอะไรมาก
ซึ่งพบทรให้นโยบายไปตั้งแต่แรกแล้วว่า
อันดับแรกเลยต้องดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วย
ไม่ว่าจะทำงานอะไรต้องรอบครอบ
ส่วนกรณีเสียงวิพักษ์วิจารณ์คืออย่างที่บอกเข้าใจแหละว่าทุกคนอยากที่จะให้เจอตัวทั้งสิบสามคน
พาออกมาแล้วตั้งความหวังกันไว้
พอเวลาล่วงเลยผ่านมาห้าวันหกวันก็มีเสียงวิภาควิจารณ์ว่า
จะทำได้ไหมจะทำสำเร็จจริงหรือเปล่าทำไมยังไม่ออกมา
พบทรบอกว่าทุกฝ่ายและทุกคนตั้งใจทำงานเต็มที่
และเต็มความสามารถของทุกหน่วยแล้วแต่อุปสรรคและข้อจำกัดของถ้ำ
ไม่ว่าจะปริมาณน้ำในถ้ำที่มีมากกระแสน้ำในถ้ำที่ไหลแรง
ถ้าเราข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ พูดง่ายๆ ถ้าเราสู้กับธรรมชาติ
อืม ส่วนเครื่องมืออุปกรณ์ก็มีพร้อมนะคะ ทั้ง chemical light หรือว่า chem light
เครื่องวัดระดับออกซิเจนเป็นอุปกรณ์ประกอบองค์บุคคล
ให้มีความปลอดภัยวัดระดับออกซิเจนในอากาศให้แสงสว่าง
คือตอนนี้เครื่องมืออะไรที่ช่วยได้เนี่ยก็จัดมาให้หมดแล้ว
เพื่อจะสนับสนุนภารกิจของหน่วยซิล
ประสานงานร่วมมือกันกับหน่วยซิลที่ถนัดเรื่องการทำงานในน้ำ
เรื่องการดำน้ำหน่วยอื่นเองเขาก็กระจายกันไปทำในสิ่งที่เขาถนัด
เดินเท้าทั้งการหาทางเข้าถ้ำทางอื่น
อันนี้เนี่ยโพสต์เอาไว้ตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาที ซึ่งณเวลานี้เนี่ย
ไปถึงเรียบร้อยแล้วทั้งกำลังเสริมและผบทร.
แล้วก็เริ่มทำงานผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับ สี่สิบห้า ซีล
ที่อยู่ที่ถ้ำหลวงตั้งแต่ช่วงวันแรกแล้วด้วย